คุณผู้ชมค่ำวันนี้นะคะที่อำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรำ
เขาบอกว่ามีเหตุการณ์น่าตกใจเกิดขึ้น
เขาบอกว่ามีรถกระบะคันหนึ่งไปขับไล่ชนมอเตอร์ไซค์สี่คัน

กลายเป็นว่าสองคนเสียชีวิตอีกสี่คนบาดเจ็บนะคะ
เราก็เลยส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปดูว่าเอ๊ะเรื่องราวมันเกิดอะไรกันขึ้น
ทำไมอยู่คนขับกระบะไปขี่ไปขับไล่ชนมอเตอร์ไซค์แบบนั้น
ลงพื้นที่ตรวจสอบดูเนี่ยรถคันเกิดเหตุคือกระบะอีซูซูสีดำนะคะ
ทะเบียนบพเจ็ดห้าหกศูนย์บุรีรำ
ลักษณะเป็นกระบะที่ถูกดัดแปลงติดโครงเหล็กเอาไว้สำหรับขนพืชผัก
สภาพด้านหน้ารถคือพังยับเยินเลยนะคะถูกจอดอยู่ที่สพนสุวรรณ
คนขับคือนายวิเชษวงธัญกรวัยสี่สิบสามปี
มีอาชีพรับจ้างขนผักตลาดอรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
ผู้สื่อข่าวเราก็หวังว่าจะไปคุยกับเขาเนาะจะไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ปรากฏไม่ได้คุยนะคะเพราะนายวิเชษรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลโนนสุวรรณบาดเจ็บสาหัสค่ะ
หัวแตกซี่โครงหักมีรอยช้ำเต็มร่างกายไปหมด
ผู้สื่อข่าวก็งงอ้าวเป็นคนขับไล่ชนเขาแต่ทำไมเจ็บหนักขนาดนี้
พอไปตรวจสอบมอเตอร์ไซค์ที่ถูกไล่ชนนะคะมีสี่คันด้วยกัน
สองในสี่เนี่ยคือพังยับเยินเลยแล้วก็รู้มาว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์เนี้ยสองราย
แล้วก็บาดเจ็บอีกสี่รายซึ่งผู้ตายเนี่ยมีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอเสริงสาง
จังหวัดนครราชศรีมานะคะญาติญาติรับศพของผู้ตายกลับไปบำเพ็ญกุศลแล้ว
ส่วนคนเจ็บเนี่ยยังรักษาตัวอยู่ที่ทั้งโรงพยาบาลโนนสุวรรณแล้วก็โรงพยาบาลเสริงสางเป็นกลุ่มวัยรุ่น
ถามใครที่พอจะเล่าเหตุการณ์ให้ได้ก็ไปเจอกับนางอัญชาลีวัดวาปีญาติของนายวิเชษ
ก็บอกว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้ นายวิเชษเนี่ยขับรถขนผักกลับจากตลาดแล้วเนี่ยกำลังจะกลับมาที่บ้าน ยังไงฮะ
เจอแก๊งวัยรุ่นแก๊งนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ขวางก็เลยบีบแตร่ไล่ ขวางถนนอยู่เขาก็เลยบีบแตร่ไล่เพื่อที่เขาจะได้ขอทาง ขวางถนนอยู่
รุมทำร้ายรุมทำร้ายนายวิเชษนะคะคนขับกระบะจนเขาสลบเลยเพราะว่าหัวแตกซี่โครงหักนั่นน่ะ สลบเลย
ลบเลยสลบไปพักหนึ่งพอฟื้นขึ้นมาได้ด้วยความโกรธเลือดขึ้นหน้า
พาตัวเองกลับขึ้นรถกระบะแล้วก็เลยไปขับไล่ชนวัยรุ่นจนมีคนเสียชีวิตระบาดเจ็บนี่แหละค่ะ
วัยรุ่นเนี่ยคือ ขี่รถเต็มถนน
เพราะว่าอย่างนี้ตอนนี้แกก็เลยบีบแต่ขอทาง
ครับ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้เขาก็เห็นว่าไล่ตีกันนั่นแหละ
จากนั้นเขาก็คือกลุ่มวัยรุ่นมามาตีคนขับ
ใช่ดึงคนขับลงไปตีเสียงว่าสลบไปแหละเนอะ
ตอนนี้พอแกมันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งช่วยแกขึ้น
มานั่งบนรถแล้วแกได้สติแกก็เลยเหยียบรถออกมาเลย

แล้วกลุ่มวัยรุ่นเขาเคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนไหม
ตำรวจสพนสุวรรณบอกว่าตอนนี้ก็ตรวจสอบเก็บพยานหลักฐานอะไรเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวต้องรอสอบปากคำทั้งนายวิเชษคนขับกระบะ
แล้วก็คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์กลุ่มวัยรุ่นที่บาดเจ็บ
เพราะตอนนี้เจ็บกันทั้งคู่ยังให้การกันไม่ได้